ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำพูนก่อนนะครับเป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

จะได้ไปดูรายละเอียดดูข้อเท็จจริงกันนะครับก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของ
ผู้ที่เขาจ้างผู้รับเหมาให้มาสร้างบ้านให้ แต่ไม่เสร็จสักที ค่ะ
ก็เลยยิงเขาเสียชีวิตไปสองศพก่อนจะยิงตัวเองตายอืม
รวมแล้วเสียชีวิตสามศพนะครับ เหตุการณ์ยิงกันจนเสียชีวิตสามศพ
เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านพักที่ยังสร้างไม่เสร็จแถวแถวสวนลำไยในพื้นที่หมู่หก
บ้านห้วยไฟตำบลนครเจดีอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพเนี่ยมีนายวิวัฒน์พงภัยบูลอายุสามสิบเก้าปี
กับนางสาวชื่นฮาไทยปันนิษฐ์อายุสามสิบปีเป็นสามีภรรยากัน
อันนี้คือฝ่ายของผู้รับเหมารับจ้างมาสร้างบ้าน
อีกศพหนึ่งคือนายบริพันธ์อ๋องเจริญอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดภูเก็ตแต่มาอยู่ที่ลำพูนทำสวนลำไย
นี่คือมือปืนคนก่อเหตุและเป็นคนจ้างเขามาสร้างบ้าน
หลังจากมีเหตุยิงกันเสียชีวิตสามศพสืบเนื่องมาจากการ
รับเหมาสร้างบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าจุดที่ยิงกันจะเห็นว่าเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อยู่ในสวนลำไยบริเวณถนนทางเข้าบ้าน
วันนี้มีรอยเศษขี้เท่าที่เกิดจากการเผารอยเลือด
ตามความเชื่อของชาวบ้าน เพราะว่าตายสามศพ ค่ะ
มันก็มีเลือดกองอยู่สามจุดจากการถูกยิง
เขาก็มาเผารอยเลือดทิ้งกัน รอยแรกเป็นรอยของนางสาวชื่นหทัย
ถัดมาเป็นรอยของนายวิวัตรสองสามีภรรยา
ห่างจากสองรอยนี้ออกไปสักสิบเมตรเป็นรอยเลือด ที่มีการเผาเป็นเศษขี้เท่าแล้ว
ของนายบริพันธ์มือปืนแล้วก็ผู้ว่าจ้างนะครับ
ส่วนพื้นที่โดยรอบก็เต็มไปด้วยวัสดุก่อสร้างที่เตรียมไว้สร้างบ้าน
นายจิรกิจติ๊บกวางผู้ใหญ่บ้านห้วยไฟหมู่หก
เล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เลยรีบมาดูสอบถามคนในที่เกิดเหตุ
ทำให้ทราบว่า ตอนเกิดเหตุนายบริพันธ์เจ้าของบ้านและภรรยา
ได้นัดนายวิวัฒน์กับนางสาวชื่นฮาไทยฝ่ายผู้รับเหมา
พร้อมกับทนายความของทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันเรื่องการสร้างบ้าน
หลังตรงที่สวนลำไยที่มันไม่เสร็จสักที
คือทีแรกเนี่ยไปเจรจากันมาที่อบตก่อนดูเหมือนจะลงตัวไม่มีปัญหาอะไร
ทุกอย่างเคลียร์จบ แล้วทั้งหมดก็นัดกันมาเจอกันที่บ้าน
เพื่อจะมาดูความคืบหน้าของบ้าน โดยนายบริพันธ์กับภรรยาและทนายความ
มาถึงก่อน รอฝั่งผู้รับเหมานานอยู่กว่าชั่วโมง
พอฝั่งผู้รับเหมาคือนายวิวัฒน์กับนางชื่นฮาไทยภรรยา
แล้วก็ทนายความของฝ่ายผู้รับเหมาเนี่ยมาถึงก็มีการคุยกันสักสองสามคำ
ทนายความฝั่งผู้รับเหมาขอตัวไปปัสสาวะ
เดินออกไปไม่ถึงสามนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นครับ
พบว่านายบริพันธ์ผู้ว่าจ้างชักปืนจุดสามแปดขึ้นมา
ยิงใส่นางชื่นฮาไทยก่อนสี่นัดสี่นัดเลยนะที่ขากับศีรษะ
แล้วก็ยิงนายวิวัฒน์สามีเข้าที่เบ้าตากับลำตัวรวมสามนัด
ก่อนที่นายบริพันธ์เจ้าของบ้าน จะเดินหันหลังไปไม่ถึงสิบเมตร
แมกกาซีนแล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองที่ศีรษะหนึ่งนัดฆ่าตัวตายเสียชีวิตต่อหน้าภรรยา ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าการนัดคุยกันครั้งนี้เหมือนกับนัด
เพื่อลงมือก่อเหตุฆ่าเลยนะ เพราะว่าพอเจรจากันที่อบตเสร็จแล้วกลับมาถึงที่บ้านของนายบริพันธ์เนี่ย
แทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยแทบไม่ได้พูดจาอะไรกันต่อเลย
นายบริพันธ์ก็ลงมือยิงเลยชนวนเหตุนั้นทราบว่านายบริพันธ์
มาซื้อสวนลำไยแห่งนี้แล้วว่าจ้างนายวิวัฒน์ให้มาสร้างบ้านให้
แต่เวลาล่วงเลยมานานเบิกเงินกันไปหลายแสนบาทแต่บ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จ
เมื่อวานก็เลยนัดหมายมาเจรจาคือตั้งใจจะขอยกเลิกสัญญา
มีทนายความของทั้งสองฝ่ายมาด้วยแต่สุดท้ายแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นแล้วก็ยิงกันตาย
เพราะว่าดำเนินการก่อสร้างให้เขาไม่เสร็จสักทีแล้วก็รับเงินเข้าไปเยอะละ
รับเงินเข้าไปเยอะหลายแสน
ก็เลยจะขอยกเลิกสัญญาแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย อืม
ดูจะจบกัน หลังจากที่มีการเคลียร์กันตรงนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย
ก็นัดหมายกันมาบอกว่าไหนก็เคลียร์กันแล้ว

ทนายความคนที่บอกว่าปวดปัสสาวะ
เขาว่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะจะไปปัสสาวะ

แล้วก็เขาเหลียวดูก็มีคนนอนนอนฟุบอยู่
ตอนนั้นทนายความคนนี้ก็วิ่งหนี

มันเหมือนเป็นการตั้งใจมายิงอย่างที่ผู้ใหญ่บอกครับ
ก็เป็นปากทางเข้าบ้านเขานิดเดียวเข้าไปแค่สองสามเก้านั่นเอง ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคนดูแลสวนลำไยด้วยนะคะ
สาวจันฉายบางสินทุค่ะอายุ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย

พอมาถึงก็เห็นว่ากลายเป็นศพกันไปหมดแล้วนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตอนนั้นตัวเองตกใจมาก
แต่ก็คาดไม่ผิดว่าต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ถึงเดือนนะคะ
ทั้งสองฝ่ายเคยมาเจรจากันแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงด่าทอกันหยาบคายมาแล้วครั้งหนึ่ง

พอเกิดเหตุแบบนี้รู้สึกเสียใจ
รู้สึกสงสารเจ้าของสวน
เพราะว่าเจ้าของฝากให้ดูแลที่นี่มานานกว่าสองปีแล้วอะค่ะ
จำไม่ได้มันหลายนัดอะ อืม ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นเสียงปืนเขาทะเลาะกันไหมคะ ใช่ เพราะรถเขาขึ้นมาก่อนหน้าเราอะ มีวันที่ยี่สิบห้าที่มาทำงานให้เขานะ อยู่ตรงหัวสวนตรงนั้นแล้วได้ยินตะโกน เสียงอะไรเถียงกันอะแบบเถียงกัน แต่ได้ยินคำสุดท้ายว่า รับเหมา เสียงพี่ผู้ชายเขาพูด
แล้วก็มีเสียงรถออกไปหนึ่งคัน ซึ่งวันนี้นะคะนางราตรีปันนิต
แม่และญาติญาติก็เดินทางไปทำพิธีสวดถอนดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุ
แล้วก็รับศพลูกสาวนะคะนางสาวชื่นฮาไทย
และลูกเขยนายวิวัฒน์กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดน่าน
แม่บอกว่า ลูกไม่เคยทิ้งงานค่ะ ครับ ที่มาบอกว่าปล่อยให้บ้านสร้างไม่เสร็จกว่าสองปี
ไม่จริง เพราะว่าเพิ่งทำสัญญากันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ยังไม่ถึงกำหนดที่จะต้องส่งงานด้วยซ้ำแต่ถูกเรียกมาคุย
ที่ถูกเรียกมาคุยก็เพื่ออยากจะให้ยุติงาน ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจนะคะเพราะว่าลูกสาวกับลูกเขยเป็นคนดี
ทำมาหากิน ไม่คิดจะหนีงานจริงถ้าคิดจะหนีงานคงไม่มาคุย
มาเจรจากันแบบนี้หรอกมาคุยแล้วก็มาถูกยิงแบบนี้
ลูกใครใครก็รักตั้งใจจะเอาวิญญาณลูกกลับบ้านค่ะ
ก็มาทำพิธีในจุดเกิดเหตุตรงนี้
ว่าเปิ้นอันนี้อย่างมาเปิ้นก็จะไปมาล้ออย่างเปิ้นจะไปมาหาอย่าง วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ทางฝั่งของผู้ว่าจ้างนะฮะ

แต่ว่าเธอก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ
เนื่องจากยังทำใจไม่ได้ ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ส่วนศพของนายบริพันธ์ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลลำพูน
ญาติจะไปขอรับศพพรุ่งนี้นะครับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
ความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ยังรอให้อาการของภรรยาผู้ก่อเหตุเกี่ยวกับสภาพจิตใจดีขึ้น
แล้วจะสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะครับแต่ว่าคาดว่าเบื้องต้นก็คงมาจาก
เรื่องการตกลงกันเกี่ยวกับการรับเหมาว่าจ้างก่อสร้างบ้านนี่แหละ
คงจะไม่ลงตัวเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเกิดชนวนเหตุในการยิงกันเสียชีวิตเกิดขึ้น